ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
คือปกติเรานำเสนอเรื่องราวแบบว่าคนที่ไปทำพิธีบวงสวง
แล้วมีอาการคล้ายกับว่าเขาเรียกอะไร
ของขึ้นของเข้าอะไรอย่างนี้
เยอะแยะมากมายแล้วเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกัน

ค่ะ เจ้าทำกับข้าได้ใช่ไหม เจ้าเมตตาแล้วข้าล่ะ แล้วข้าล่ะ เราเมตตา อย่า อย่าทำอย่างนี้กับข้า เจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่ ข้าไม่กลัว
ข้าไม่กลัว ข้าไม่กลัว ข้าไม่กลัว ไม่ข้าไม่ใช่ออกไป

ก็ไม่ใช่ไงก็เป็นตัวแสดงแทนอะ
ก็เขาจะทำพิธีกันอยู่ไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางพิธีบวงสวง

แต่สถานที่เนี่ยเราไม่แน่ชัด
เรื่องของสถานที่อันนี้ต้องขออภัยด้วย
เพราะว่าทางเจ้าของคลิปเขาไม่ได้ระบุอะไรเอาไว้เลย
ว่าเขาทำพิธีที่ไหนยังไงนะคะ
แต่ให้ดูว่าระหว่างการทำพิธีเนี่ย
เขามีการเชิญคนมารับบทพ่อปู่พญานาค

แล้วอยู่เนี่ยสาวคนนี้ค่ะชุดขาวเนี่ยนะคะ

ไม่ใช่นักแสดงในทีมนะ
ไม่ใช่นะเธอมาร่วมพิธีปกติ
แล้วอยู่เหมือนมีอาการเหมือนของขึ้นเหมือน
เหมือนมีอะไรบางอย่างมาแฝงร่างอะนะ
เธอก็ลุกขึ้นแล้วเดินขึ้นไปลานพิธี

แล้วก็ไปชี้หน้านุ่มที่รับบทพ่อปู่พญานาค

บอกว่าเธอไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอไม่ใช่

ไม่ใช่ ขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่แล้วลงไปก่อน

แต่ทีนี้เนี่ยเธอพูดออกมาแบบนี้จะทำแบบนี้กับข้า

เหมือนคนที่มาร่วมงานเขาก็ตกอกตกใจไงคุณว่า
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เนี่ยเขาก็จัดพิธีกันต่อ
เนื่องคือเข้าใจนะคนที่แสดงอยู่ทำไง

หยุดหยุดนะเขาแสดงอยู่อะค่ะไม่หยุด
พ่อปู่ปวดหัวแล้ว เออพ่อปู่แบบกุมขมับแล้ว
แล้วจากการคาดเดาของคนที่มาร่วมงานเนี่ย
ก็คาดว่าสาวคนนี้น่าจะโดน
เจ้าพ่อเจ้าแม่มาแฝงร่างไหม

แล้วก็เนี่ยค่ะมีคนลุกขึ้นมาไล่ลำกันหลายคนเหมือนกันนะ

วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร
แต่ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณมาร่วมพิธี
ก็พยายามนั่งดูจนจบพิธีดีกว่า

เพราะว่าเขาก็จะมีขั้นตอนวิธีการว่า
เดี๋ยวเขาทำตรงนี้แสดงแบบนั้นแบบนี้
แล้วก็จะมีพิธีบวงสวงอะไรต่างตามมา
แต่เนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เนาะคุณผู้ชม